ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวคาเฟ่กันต่ออยากจะแนะนำร้านนี้เหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ร้านขายเครื่องดื่มเก๋ๆที่เขามีไอเดียแต่งร้านแบบน่ารักน่ารัก

จะใช้คำว่าน่ารักดีไหมนะ
คุณไปเอารถโรงเรียนที่ไหนมา
ก็ไปหาแถวนั้นแหละรถที่เขาไม่ใช้แล้ว
ผมนึกถึงสมัยตอนแบบไปพวกทัศนศึกษา

สนานกันไปแล้วเนี่ยค่ะเขามีชื่อเห็นไหม
บัสสบายเออบัสสบายเจิดคาเฟ่นะจ๊ะ
ทุกคำเนี่ยนิยามของความเป็นคาเฟ่แห่งนี้

มาได้ทุกคนในครอบครัวมาได้
ลูกเด็กเล็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่ามาได้
นะคะซึ่งบัสสบายเจิดคาเฟ่คันนี้เนี่ยนะคะ
เขาจอดอยู่ที่ตลาดอิงน้ำสามโคกตะมนต์บังเตย

ธานี อ่านะคะ สามโคกปทุม
ซึ่งบอกว่ามันเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่โดยฉันใช้รถเมย์นี่แหละมาทำเป็นร้านนะ
ให้บริการแก่ลูกค้านักท่องเที่ยวหรือคอกาแฟค่ะ
แล้วลักษณะของการทำสีทำไมมันดูเก่าๆนิดนึง ค่ะ นี่
เป็นสไตล์ลอฟไกลดูเก่าหน่อยแต่ก็คลาสสิกนะคะ
ส่วนเมนูค่ะก็มีทั้งชากาแฟแต่ขอแนะนำเมนูเด็ดของร้าน
อะไร อ๋อชาเขียวเหรอ? คือชาเขียวค่ะ
เมนูชาของทางร้านเนี่ยเขาจะคัดชาแบบพรีเมียมเลยนะคะ
ชาที่เอามาชงเนี่ยมันจะหอมหอมเตะจมูกขึ้นมาเลย
แล้วเทคนิคเขาบอกว่าเขาจะมีการน็อกชาเพื่อให้เกิดความเข้มข้นด้วย
เคยได้ยินนะไอ้คำนี้น็อกชา
ทำยังไงไปถามเจ้าของร้านเลยค่ะ
มีสองคนนะคะคือคุณศิลาวันเอกขณะอายุสามสิบเจ็ดปี
และคุณอนุรักษ์ศรีสลับอายุสี่สิบเอ็ดปีเหมือนกัน
บอกว่าเพิ่งเปิดร้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนเลยนะแต่ลูกค้าเนี่ยสนใจเยอะมาก
เป็นเพราะว่าในปฐุมธานีอาจจะยังไม่มีคาเฟ่สไตล์นี้
สไตล์รถโดยสารรถเมย์แบบนี้ค่ะก็ถูกอกถูกใจกัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือเมนูชาเขียวเนี่ยค่ะ
เขามีเทคนิคที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
นั่นก็คือการน็อกชาเพื่อรักษารสชาติของชาที่ดีเอาไว้
เขาบอกนี่แหละเป็นจุดแข็งจุดขายของทางร้านเลยนะ
ดังนั้นใครสนใจจ้าแวะไปคาเฟ่บัสสบายเจิดคาเฟ่กันได้นะ
ร้านนี้เขาจอดอยู่ในตลาดอิงน้ำสามโคกค่ะ
เข้าซอยไปประมาณแปดสิบเมตรร้านจะอยู่ขวามือนะ
คือเห็นแบบนี้คือมันไปไหนไม่ได้นะ
มันเป็นรถบัตรรถเมย์ก็จริงแต่มันจอดอยู่กับที่นะ
ร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะแต่ปิดวันพุธนะคะ
ขอหยุดวันพุธวันหนึ่งเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ

ความฝันเลยอะ

ก็บตังค์วัยเด็ก

ตัวใช้อะไรเล่นรู้ไหม

ที่ใดพี่ ไป

จังหวะแบบเบ๊ะ ได้ได้ได้

ลองไปร้านคาเฟ่นี้คุณอาจจะได้ใกล้ความฝันมากขึ้น